คุณผู้ชมมาดูเรื่องของแบงค์ปลอมระบาด
พ่อค้าแม่ค้าเขาเตือนกันเลยมันมาระบาดที่ร้อยเอ็ด
แล้วก็พอเจอแบงค์นี้แล้วเอาไปพิสูจน์
พิสูจน์ให้ทีมข่าวของเราโดยการจุ่มในน้ำปรากฏว่า
สีมันละลายออกมาเลยอะ สีมันลอกออกมาเลยนะฮะ
แบงค์ปลอมที่ผู้ค้าเนี่ยเขาได้มารับมาจากมิจฉาชีพเป็นแบงค์พันธุ์นะครับ
แล้วก็คุณกิติศักดิ์ขออภัยกิติพันธ์กรันทิศอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นเจ้าของร้านขายรั้วริ้วไม้ไผ่
รับเงินมาจากนี่ครับมิจฉาชีพมิจฉาชีพมาซื้อของ
แล้วก็เอาแบงค์พันธุ์ปลอมจ่ายให้
แล้วก็ของมันมีมูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาท
เจ้าของร้านนะคุณก็ต้องทอนแบงค์จริงไปห้าร้อยห้าสิบบาท
เท่ากับมิจฉาชีพมันได้กำไรไปหน่อห้าร้อยห้าสิบบาท

ดูสิบอกว่าพอจุ่มน้ำปุ๊บนะเดี๋ยวดูนะสีจะไหลลงมาเลยนะฮะ
พี่เจ้าของร้านเขาก็บอกให้ฟังนะครับ
ธนบัตรใบนี้มาจากลูกค้าที่มาซื้อรั้วไม้ไผ่
เมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก็เป็นผู้ชายอายุประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปี
ขับรถกระบะอิซูซูสีบรอนทอง

แล้วก็ลงจากรถมาเลือกซื้อรั้วไม้ไผ่จำนวนสามแผ่น

นี่นะฮะเขามีภาพจากกล้องให้ดูนะฮะ
ซื้อไปสามแผ่นรวมเป็นเงินสี่ร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็จ่ายแบงค์พันธุ์ปลอมมา

ก็ไม่มีเงินทอน
ก็เอาแบงค์พันธุ์ไปแลกกับร้านขายแบตเตอรี่ที่อยู่ใกล้
เพื่อเอาเงินทอนห้าร้อยห้าสิบบาททอนให้ลูกค้านะครับ

ร้านข้างก็ไม่มีเงินทอนแบงค์ใหญ่

งั้นเอาแบงค์ห้าร้อยสองใบที่แลกมาจากร้านแบตเตอรี่คืนมา
ก็คือว่าเจ้าของร้านรั้วไม้ไผ่เนี่ย
เอาแบงค์พันธุ์ปลอมไปแลกแบงค์ห้าร้อยสองใบจากร้านแบตเตอรี่

ไอ้มิจฉาชีพเนี่ยมันบอกว่า
งั้นผมมีแล้วล่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เอาแบงค์ห้าร้อยสองใบมาให้ผม

ทีนี้มีทันทีนะสี่ร้อยห้าสิบเนี่ย

นะสุดท้ายเอาแบงค์ห้าร้อยจริงสองใบไปเลย
แล้วก็เอารั้วไม้ไผ่ไปด้วย

ก็เลยอยากมาเตือนภัยให้กับพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันนะครับ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ผู้สิทธิ์ข่าวก็ได้รับแจ้งจากผู้เสียหายก็คือพ่อค้ารายนี้นะครับ
บอกว่ามีลูกค้าคนดังกล่าวเนี่ย
ติดต่อนำเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทมาคืนแล้ว

โดยบอกว่าไม่ได้เจตนาใช้แบงค์ปลอมมาซื้อของ
แต่เนื่องจากไอ้แบงค์นี้แบงค์เจ้าปัญหานี้
ก็ไปรับเงินมาจากลูกค้าที่นำมาซื้อของต่ออีกทอดหนึ่งเหมือนกัน
คุณคือไม่ใช่เงินเขาเขาก็รับมาอีกทีนึง
เขาก็ไม่รู้ว่าแบงค์ปลอมแล้วเขาก็เอามาซื้อรั้วไม้ไผ่เนี่ย
ก็เลยพ่อค้ารั้วไม้ไผ่ก็เลยได้แบงค์ปลอมต่อไป
ถ้าพ่อค้ารั้วไม้ไผ่ไม่รู้ก็คงเอาไปซื้อของอีกก็ต่อกันไป
ทีนี้เขาก็มาขอโทษนะฮะฟังเสียงเขาบอกไม่ได้มีเจตนาหน่อยนะครับ ค่ะ ผมเจ้าโตได้อครับเด้อผู้มาซื้อของมื้อนั้นเด้อตัวนี้แบงค์ตัวนี้บ่ได้
มีการเจตนาเพราะว่าเป็นการได้มาจากลูกค้าซื้อของที่จากเรือนจำอีก
หนึ่งพอดีผมเป็นเจ้าที่ขายของอยู่เรือนจำนะครับ ซึ่งลูกค้าเรือนจำเขากับว่าได้ใจดอกว่าเป็นเจตนาบอเอาเป็นความมาสื่อบอที่กันนะครับ ผมก็ได้แบ่งต่อมาเพื่อน เด็กน้อยขายกาแฟเอามาแลกแบ่งย่อยจากผม ผมก็เลยเอาเก็บใส่กระเป๋ามาแล้วมาซื้อของต่อนะครับ ผู้ซื้อนี่บ่มีเจตนาด้วยครับเด้อ ผมจะโตได้ครับ นะครับก็
ตอนนี้นะฮะทางพ่อค้าเองทั้งสองคนเลยนะ
ทั้งสองคนบอกว่าพวกเขาก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน

แล้วก็คนที่เอาแบงค์ปลอมมาใช้โดยที่ไม่มีเจตนา

เขาบอกว่าอยากให้ตำรวจติดตามหากลุ่มที่นำแบงค์ปลอม

เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ปลอมเราไปใช้กี่ร้านค้าเขาแล้ว

ก็ยังมาต้องขาดทุนแบบนี้อีกนะครับ